ผู้ชายคนนึงเนี่ยไปชกต่อยชิงรถยนต์ของพยาบาลสาว
นะฮะตอนที่เขาไปซื้อของนะครับฉวยโอกาสจะเข้าไปชิง
เพราะว่าแฟนสาวของตัวเองเนี่ยบอกว่าต้องพาไปกินหมูกระทะ
ไม่รู้อ้างไปเรื่อยหรือเปล่าค่ะนะแต่จะไปชิงทรัพย์เขา
ไปชิงรถยนต์เขาค่ะนี่ฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตอนที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนเนี่ย ก็พยายามจะเข้าไปเอาเรื่องกันนะฮะ
ก็ต้องมาห้ามกันนะครับทุกผู้ชมครับจากนั้นก็ต้องรีบนำตัวผู้ต้องหา
เสื้อสีแดงเนี่ยออกไปทันทีเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่งั้นไม่รอดแน่ฮะญาติพี่น้องเขา
แค้นเลยนะครับ คดีเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนวันที่แปดกันยายนนะครับ
หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาสี่แยกสะพานเตียงสี่แยกสเตียงนะครับ
ที่ถนนบุรกรรมโกวิทตำบลสเตียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ผู้ต้องหาที่ท่านผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับชื่อในนบศรีโพอายุยี่สิบสองปี
คนนี้ฮะเขาบอกว่าเขาเป็นอดีตเซลแมนขายเครื่องกรองน้ำนะ
วันนั้นก็ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ข้างร้านสะดวกซื้อ
แล้วผู้เสียหายที่เขาเป็นพยาบาลสาวนะครับ เขาก็เพิ่งออกเวรมาจากโรงพยาบาล
แวะซื้อของแล้วก็เดินขึ้นรถเตรียมสตาร์ทเครื่อง
จะกลับแล้วหลังจากซื้อของเสร็จนี่ฮะถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเลยนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยฉวยโอกาสเข้าไปตอนนั้นนะครับเข้าไปในรถเขาเลยนะครับ
เพื่อพยายามชิงสร้อยคอทองคำ แต่ผู้เสียหายไม่ยอมนะครับ
ก็เลยมีการยื้อยุดฉุดกระชากนะครับแล้วก็ถูกชกเข้าที่ใบหน้า
ชกหลายครั้งด้วยนะฮะรถยนต์คันนี้นะครับแล้วก็ดึงเขาผลักเขา
จนตกลงไปจากรถ แล้วตัวเองก็ปิดประตูรถ แล้วก็ขับรถออกไปเลย นะฮะ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะผู้ต้องหาเนี่ยจังหวะที่ขับรถออกไป
โทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายเขายังอยู่ในรถ
เพราะตอนนั้นเขาขึ้นรถแล้วนะครับกำลังสตาร์ทเครื่องจะไปแล้ว
คนนี้เนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วเข้าประตูอีกฝั่งหนึ่งเลยฮะ
เข้าไปนั่งในรถเลยนะครับนี่ฮะ พอโทรศัพท์มือถือของเขายังอยู่ในรถเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็เลยทำให้สามารถติดตามตัวได้ นะ ค่ะ
จังหวะที่แฟนของผู้เสียหายเขาโทรเข้ามาหาด้วยนะ
ก็เลยรู้พิกัดตามสัญญาณของโทรศัพท์มือถือนะครับ ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
ไปจับตัวได้ที่บ้านของแฟนของนายคนนี้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
ก่อเหตุเอาไว้ที่เพชรชบูรณ์นะครับไปจับได้สามทุ่มของคืนวันที่แปดกันยายน
หลังจากที่ก่อเหตุเอาไว้เมื่อช่วงเที่ยงคืนเข้าวันที่แปดช่วงแบบตอนเที่ยงคืนเลยนะ
ถูกจับกลุ่มก็สารภาพว่าก่อเหตุชิงทรัพย์จริงนะครับทำร้ายร่างกายเขาจริง
ก็เลยต้องหารถหาเงินพาแฟนไปกินหมูกระทะ

คือตอนนั้นที่ผมทำไปคือผมไม่ไม่ไม่รู้สึกตัวเลยพี่ คือมันแรงกดดันมันมันเยอะครับ แล้วพอพอทำไปปุ๊บผม เพราะอะไรอะ
คือตอนที่เขาด่าเนี่ยคือผมยังพอโอเคพี่แต่พอเขามาพูดแบบว่าคือกูจะต้องได้นั่นต้องได้นี่ถ้ากูไม่ได้ก็คือมึงไม่ต้องมาคุยกับกูอย่างนี้พี่คือมันบ่อยครั้งมาก อ้าว
ตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อในคำให้การนะ คือคุณ โอ้โห

ทำร้ายคนอื่นยังไม่ได้ มันไม่ได้ค่ะสุดท้ายก็ไม่ได้กินหมูกระทะกับแฟนอยู่ดีค่ะ ถูกต้อง
ติดคุกอะ คืออยากมีเงินพาแฟนไปกินหมูกระทะ
มีรถขับพาแฟนไปกินหมูกระทะคุณก็ต้องทำงาน
ใช่ค่ะมาทำคนอื่นเขาเดือดร้อนบาดเจ็บแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะครับเพราะว่าถ้าดูจากพฤติกรรมตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก่อนจะก่อเหตุนายคนนี้ขี่จักรยานยนต์ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หลายรอบแล้วนะตรงเนี้ย
แสดงว่าตั้งใจไว้แล้วรอเหยื่อนะรอเหยื่อที่จะขึ้นรถแล้วแบบเป็นผู้หญิงคนเดียว

ต้องค่ะพอสบโอกาสก็ก่อเหตุเลยโอ้โหจะมาบอกว่ากดดงกดดันจนแบบโอ้โห
ทำไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการนี้ไม่ได้